สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
เอ้าวันนี้หนูอุตส่าห์ส่งซะสูงเลยเสียงดูสิ มา ครับผม
มาเรื่องแรกวันนี้เลยนะฮะ
ก็คือเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยกำลังรอคอยอยู่ว่าเอ๊ะ
เรื่องของทางเปรี้ยวนะฮะที่หั่นศพน้องแอ๋ม
เนี่ยนะฮะวันนี้ได้มีการพิพากษาเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ
วันนี้ปรากฏว่าได้มีการตัดสินมาแล้วนะครับ
ในศาลชั้นต้นนะครับ ที่ศาลจังหวัดขอนแก่นนะฮะ

เห็นว่าพฤติการของนางสาวเปรี้ยวแล้วก็นางสาวเอิญ
รวมถึงนางสาวแจ้เป็นการทำร้ายร่างกายผู้ตาย

โดยมีบางช่วงนะที่ผู้ต้องหามีความคิดที่จะปล่อยผู้ตายลงจากรถ
แต่ผู้ตายพูดจาข่มขู่แล้วก็ผู้ต้องหาเกิดความกลัว
จะมีการปิดปากปิดจมูกอย่างรุนแรง

และมีการใช้ถุงพลาสติกนะคลุมหัวผู้ตายนะครับ
ไม่ใช่พฤติการของการฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะฮะ

แต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะให้การรับสภาพนะครับ

ให้หนึ่งในสามคงเหลือจำคุกสามสิบสี่ปีกับอีกหกเดือน

ขณะที่ตัวของนายวศิลป์นะครับ
สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าไม่มีพยานมาเบิกความถึงพฤติการในการร่วมกันฆ่า

หรือว่าวางแผนร่วมกับผู้ต้องหาทั้งสามคนมาก่อน
แต่พฤติการที่เป็นผู้ขับขี่รถและไปซื้อปูน
จึงเป็นการช่วยเหลือหรือสนับสนุนในการฆ่าผู้ตาย
สารจึงพิพากษาจำคุกนายวศินสามสิบสามปีสี่เดือน
ขณะที่ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้ หนึ่ง ใน สาม
ก็เหลือ ยี่สิบสาม ปี สี่ เดือน ยี่สิบ วันค่ะ
ส่วนตัวของนางสาวจิดารัฐที่มีความผิดฐาน
ร่วมกับรักทรัพย์แล้วก็รับของโจรนั้นนะฮะที่ที่เขาเอาโทรศัพท์ไปขาย
นะคะสารพิพากษาจำคุกสองปีรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
คงเหลือหนึ่งปีไม่รอลงอาญา
นอกจากนอกเหนือจากนั้นศาลยังสั่งให้นางสาวเปรี้ยว
ถูกต้องนะครับแต่ที่แน่นะครับวันนี้หลังจากที่ศาลท่าน
ได้มีการตัดสินไปแล้วนะครับปรากฏว่าทางคุณพ่อ
ทำไมโทรหาพี่ ไม่รู้เหมือนกันคือผมคุยกับเขาหลายครั้ง

ใช่ตอนตั้งแต่มีเรื่องตั้งแต่แรกเลยจนกระทั่ง

เป็นพ่อของแอ๋มโทรมาบอกคุณหนุ่มผม

คุณพ่อโอเคกับการตัดสินในครั้งนี้ไหม?

แต่ในมุมของของพ่อฮะ

จริงแล้วเปรี้ยวน่าจะแบบ

ถามว่าผมก็ถามทำไมพ่อถึงคิดอย่างนั้น
เขาบอกว่าหนึ่งคุณหนุ่มคือ

เหมือนแบบตัวเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนา
แล้วก็ใช้เหมือนคำพูดประมาณว่าจริงตอนแรกเนี่ยจะปล่อยลงจากรถแล้วล่ะ
แต่บังเอิญว่าอยู่ดีเนี่ยทางแอ๋มเนี่ยพูดขึ้นมาคำนึงบอกว่า
ทำให้กูตายนะถ้าไม่ตายมึงก็ตาย
นึกออกไหมฮะคือเขาก็เลยโกรธแล้วก็แบบเหมือนกับตกใจก็เลย
ถูกต้อง ใช่ ก็จะสู้อันนี้คือ แต่สุดท้ายเขายอมรับว่าเขาฆ่าจริงนะฮะ อันนั้นมันเป็น คำพูดของ เขาแล้ว ใครจะเชื่อเขาได้ใช่ไหมจะสู้อันนี้
ออกกว่าจะออกมาก็แก่แล้วนะ ผมว่าเดี๋ยวต้องมีรถอีก ก็ต้องมีรถอีก ทีเนี้ยคุณพ่อเขาแกก็แกก็แบบ
มศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย
กับแฟนสาวนะคะที่ขอแต่งงานกันมาแล้วก็คือน้องเก๋
ชรีวันกัณหาขณะที่โลกออนไลน์ก็
ให้ความสนใจคอมเมนต์ของแฟนคลับที่เข้าไปให้กำลังใจน้องเก๋โดยมีการตอบโต้ว่าสาเหตุที่เลิกกันเนี่ยคาดว่า
ฝ่ายชายลืมตัวไปอยู่กับผู้หญิงอื่นประกอบกับ
โพสต์อื่นของน้องเก๋ที่ตัดเพราะว่าถึงเว
ลาที่ต้องอยู่คนเดียวแล้วเป็นต้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
มีรายงานว่าผู้ใช้เฟซบุ๊กแหลมพันกัน
หาซึ่งเป็นอาของน้องเก๋ก็ระบุว่าขอบคุณทุกกำลัง

จากนี้น้องเก๋ก็ยังระบุอีกว่าเก๋เคารพในการตัดสินใจของพี่เขาค่ะ

ในเมื่อเขาคิดดีแล้วเก๋ก็โอเคค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์เลือกไม่มีใครถูกใครผิด
อยากให้ทุกคนรักและศรัทธาพี่เขาเหมือนเดิม

อย่างไรก็ตามก็มีรายงานว่าก่อนหน้านี้เจ้าแหลมได้ขอน้องเก๋แต่งงาน
และได้ถือเลิกงามยามดีจัดทำบุญคอนโดใหม่
เมื่อวันที่หนึ่งมีนาหกหนึ่งนี่แหละค่ะ
ซึ่งตรงกับวันมาคบูชาที่ผ่านมานี้เองนะคะ
เลิกแล้ว คุณแม่คือช็อกช็อกมากตอนเช้า เหมือนจะเหมือนแบบว่าใกล้จะแต่งงานกัน อะไร เลิกแล้ว ใช่ใช่ ก็คือมีเลิกงาม
ตอนขอแต่งงานนี่ขอกลางสนามบินเลยไม่ใช่เหรอคุกเข่าเลยใช่แล้วก็แบบชอบตรงที่ว่า
เตรียมกับคงกับข้าวไปกินกัน
ทำไมพูดแบบนั้นเหมือนมีมือที่สามอะไรอย่างนี้
แต่เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้มีคนส่งไลน์เข้ามา บอกว่าอะไรคะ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

มันแก้หวัดอยู่แล้วสมัยก่อนเขาเอาฝานฝาแล้วก็แปะหัวตอนอาบน้ำ
คือช่วยส่งเข้ามาบอก เคี้ยวหรือว่าคือตำก่อนแล้วกินหรืออะไรอย่างไงหรือยังไงอะไรเงี้ยสามลูกเนี่ยที่บอกเนี่ย กินสดกินแบบไหนหรืออะไรอย่าง

อยู่ดีมันก็จะไอแต่พอไอแล้วก็จะรู้สึกแบบ

แต่ไอตลอดเลยอะ เมื่อกี้ท่านบอกว่าตลอดชีวิตห้าสิบปี

เราอ่านอะไรผิด ก็คือหนึ่งในสาม จำตลอดชีวิต
แต่ว่าลดโทษนะฮะเหลือหนึ่งในสามก็สามสิบกว่า
ปีนะฮะ นี่แหละเมืองไทย

ฝ่าเส้นทึบเบียดคอสะพานนะคะ
เขาก็บอกแล้วเขาจะติดกล้องเลนเชนส์เนี่ยนะฮะแต่ไม่รู้ยังไงนะครับ
ไม่สน no สน no care no care no สน
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นำเทคโนโลยีการตรวจจับเข้ามาใช้จับรถฝ่าฝืนเปลี่ยนช่องเดินรถในเขตห้าม

เพื่อเพิ่มสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายและลดปัญหาการทุจริตของเจ้าหน้าที่
คือเอากล้องมาอย่างนี้อุ้ยตายแล้วฉันเคยทำ
กองบัญชาการตำรวจจราจรว่าด้วยการติดตั้งระบบตรวจจับรถฝ่าฝืน

ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเมื่อปีที่แล้วนะคะปีหกสิบ

วันที่เก้าพฤษภา
ใช้เพิ่งใช้เมื่อวานค่ะ

เบียดคอสะพานทั้งฝ่าฝืนเส้นทึบทุกอย่าง

แล้วถูกจับมีความผิดแน่นอนค่ะ
เพราะว่าอยู่ในภาพเลยนะคะโดนทุกคนค่ะ
มีความผิดอย่างนี้นะคะตามพรบจราจรก็
มีอัตราโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่ามีที่ไหนบ้าง

สะพานแยกบางเขนถนนงามวงวานขาออก
สะพานข้ามแยกศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะขาออก
ค่ะนั่นคือขาออกเมืองนะฮะ
สะพานศิริราชฝั่งอรุณอมรินทร์ขาออก และแยกรัชดาลาดพร้าวถนนลาดพร้าวขาออกแถวบ้านพ่อดิฉันเองแยกรัชดาลาดพร้าว
ถนนลาดพร้าวขาเข้าคือลาดพร้าวเนี่ยจะเยอะมาก
ก ลาดพร้าวนี่เยอะมากเพราะมีสะพานเยอะด้วยนะฮะแล้วก็สะพานข้ามแยกถนนพระรามสี่
แล้วก็ถนนรัชดาขาเข้าด้วยนะตอนที่ที่เขาตัดกัน
สะพานพุทธยอดฟ้าถนนประชาธิปกขาเข้า

ถนนกัลปพฤกษ์ขาออก

คือสะพานบางทีเราไปขึ้นตรงคอสะพานอย่างนี้

บางทีเขาเปลี่ยนช่องจราจรแล้วแต่ความแออัด

คืออีกอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้
แล้วก็เหมือนกับว่าเวลามันมาสี่เลนเหลือสองเลนเนี่ย
ตามกฎหมายเลยนะฮะตอนไปสอบใบขับขี่คือต้องสลับซ้ายขวากันไปนี่เป็น
กฎแต่ไอ้คนที่มาเลนตัวเองแบบไม่ให้มามันมาแทรกบางทีเขาไม่ได้แทรกมันมาคลอดแต่ว่าคอ สะพานเนี่ยยังไงก็แทรกอย่างที่เห็นใน ภาพเมื่อกี้ อืม อืมอืมแต่ก็ส่วนใหญ่นะก็คนไทยเนอะเวลาแบบสมมติว่าเอ่อสมมติกำลังจะขึ้นสะพานแล้วติดติดอยู่

แล้วก็มาปาดเข้าตรง เออแบบไม่รอคิวอะลักษณะเหมือนไม่รอคิวอะ แล้วทำหน้ามึนด้วยนะทำหน้ามึนเหมือน
ไม่ทำ กลัวไม่ทำอย่างนี้ไม่ทำแต่แบบบางทีเปลี่ยนเปลี่ยนใจ ไม่เคยนะ
ตรงไปแล้วรถติดแล้ว แล้วบางทีแบบเราก็จะไม่ให้เขาไปนะ
มันรู้สึกมันผิดอีกก็ลักษณะกูแซงซ้ายมาแล้ว
ที่บ้านเหมือนเดิม แน่นอนค่ะดิฉันดิฉันเพิ่งได้อ่า แต่ไม่ใช่อันนี้พี่ได้ไปขับรถเร็ว ใช่มีใบสั่ง
เขาจะบอกหมดเลยว่าเร็วไป หน้าด้านเกินไปการทำแบบ
จริงไอ้พวกอย่างนี้เหมือนก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แล้วนะ
แถวย่านทางฝั่งนี้ ติวานนท์ย่านนี้มีเยอะเลย แต่อันนี้คือ นี่ไงก็
เพราะว่าเอาเปรียบกันโดยไม่ยอมรับ
คนคนอื่นรอกันอ๋อหูยาวคิวยาว
หลังที่เราอัปเดตยอดตลอดตอนเช้าก็ยังประมาณ

โดนซะบ้างพันหนึ่งอะ
โอ้คุณแม่ก็ถ้าเกิดหมื่นสี่คนละพันเท่าไหร่คะ

นี่ต่อรองไม่ได้ด้วยเพราะว่ากล้องต้องไปทะเลาะกับกล้องเอง
โอ้โหนี่ระบบชาเลนส์เดียวกับดูเทนนิสกับวอเล็กบอลเลยนะคะ

คือชาเลนส์เวลานี้เขาจะดูเป๊ะมากคือแบบ
แค่นิดเดียวอย่างวอเล็กบอลเข้ามานิดเดียวก็คือว่า
ได้ ลูกได้ แสดงว่าอันนี้แค่ดอกยางหลุดออกมานี่คือโดนเลย ถูกไหมครับเพราะเพราะคือใช้คอมพิวเตอร์ตัดน่ะ อันนี้ถ้าทับเส้นหน่อยนึงต้องโดนแล้วล่ะ ดอกยางคนเยอะ เออเออเออ อยากรู้ว่าหัวของหัวเธอมันคืออะไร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

กับการลงทุนเงินไป สองร้อย บาท ให้ช่างเนี่ยสักคิ้วให้ หวังว่าหน้าฉันจะต้องสวยขึ้นแน่ ๆ เลย แต่สุดท้ายมันพังอะคุณผู้ชม ล่าสุดวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ เพจ Facebook อีจันก็ได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียหายนะคะ เจ้าตัวก็เล่าว่าตัวเองเนี่ยรู้จักกับคนที่สัก ให้ในแวดวงที่ทำงาน โดยเขาเป็นอาจารย์สักคิ้วนะคะซึ่งก็บอกคนคนที่สักเป็นอาจารย์สักคิ้ว คนไหนคนที่สัก เนี่ยเหรอ คนที่สัก
ก็บอกว่าสามารถสักคิ้วได้ เขาก็สักให้ภรรยาเขาตนก็เริ่มสนใจสิคะ
แล้วก็เมื่อดูที่คิ้วของภรรยาเขามันพอใช้ได้อยู่นะ
แต่เมื่อตกลงศักดิ์ไปไม่คิดว่าคิ้วจะออกมาเป็นแบบที่เห็นนี่แหละค่ะตนเองก็เสียใจมากทีเดียว
ขณะที่คุณอรพิน นันทจิต ช่างเสริมสวยชาวพิจิตรก็บอกว่าตนเองได้รับการติดต่อว่าจะมาให้ลบคิ้วให้
บอกว่าเพิ่งไปศักดิ์มาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาในราคาเนี่ย ราคาสอง ร้อยบาท ไหว ไหมอะ
ซึ่งเมื่อศักดิ์เสร็จก็ไม่กล้าจะออกไปไหนสิคะต้องหยุดงานเพราะว่ามันไม่มีความมั่นใจ
แต่ว่าได้แต่อยู่บ้านมัน คนซ้ายเป็นใครอะ
คนซ้ายก็น่าจะเป็นไม่รู้เลยแต่เนี่ยอันนี้คือคนผู้เสียหายที่ไปสัก
วันที่มาเนี่ยก็ขอให้ตนช่วยลบคิ้วที่บอกนะคะเขาร้องไห้ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาคุณผู้ชมโพกหัวมาด้วยบอกว่า

ซึ่งเมื่อตนดูแล้วเนี่ยน้ำหมึกที่ใช้สักนั้นก็เป็นน้ำหมึกสักตัว
สีติดแน่นดีจริงเลย

โอ้ยตายแล้วลบก็ลบลำบากเข้าไปอีก
แล้วเข็มที่ใช้ศักดิ์ก็คือเข็มศักยันต์ค่ะพี่ตามที่พี่พูดเป๊ะ
อาจารย์หนูหรือเปล่า

ทีนี้ถ้าจะลบเนี่ยมันต้องใช้น้ำยาชนิดที่ดีเลย
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถลบได้ด้วย
เพราะว่าผิวยังอ่อนแอเพราะว่าเพิ่งทำ
คือผิวยังอ่อนแออยู่ต้องรอเวลาให้ผิวหายดีก่อน

ทำซ้ำกลับเข้าไปมันมีโอกาสที่จะเกิดคีลอยขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้
เรื่องต้นตอนนี้ก็นำเรื่องราวในโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เพื่อหวังจะขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ที่เก่ง

ต้องอาศัยช่างที่มีฝีมือมากด้วย

ไปตามจับไอ้คนศักดิ์มาให้หน่อยได้ไหมล่ะคนนี้

ทำไมศักดิ์แบบนั้นขนาดเป็นอาจารย์

ไม่เข้าใจเหมือนกันมันยุกอะ

คุณแม่มดดำสักสวยมาก
เนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะคะ แต่สองร้อยก็มันก็นี่เกินไป

แล้วก็มีอาจารย์แบบสถาปนาตัวเองขึ้นเยอะ
แบบว่าพอไปดูในเว็บในอะไรก็สักเองอะไรอย่างนี้

คือฝีมือในการกะรูปคิ้วกับการกระหน่ำความแรงของหมึกลงไปนี่

เวลาอย่างพี่กระเทยเขาสอนเนี่ยถ้าเกิดเขียนคิ้วสวยเนี่ย

คือแบบจะบล็อกตาแบบปาดเหมือนบล็อกตาคือตาสวยเหมือนฝรั่งยังไงคือยังไงก็ไม่ไหวคุณแม่ ไม่รอดจริงๆโดยป
กติเนี่ยเวลาสักคิ้วถ้าหมึกที่ใช้สักคิ้วมันก็จะไม่ได้อยู่นาน
มากขนาดนั้นประมาณสักปีสองปีมันจะจางลงแต่อย่างอันเนี้ยคือพอมันเป็นที่สักคิ้ว
ใช้น้ำหมึกของการศักดิ์แล้วเป็นศักยันต์ในตัวเนี่ยมันไม่หลุดง่ายอันนั้นก็อาจจะยากขึ้นมาจริงแหละ

แต่ถ้าผมมาสักผมเป็นอย่างนี้นะมันจะหลอก

มือทิ้ง จะได้ไม่ต้องไปสักให้ใครอีก พี่เมย์ยังไง ใครช่วยป้าเขา

มีช่างคนไหนเก่งที่ลบเก่ง ติดต่อมาในรายการข่าวใส่ไข่หน่อย
ถ้าเกิดว่าใครช่วยทางคุณพี่ท่านเมื่อกี้ได้
คือใช้หมึกสักตัวแล้วก็ใช้เข็มสักยันไปสักคิ้วเนี่ย
จะต้องทำยังไงรอให้ผิวดีขึ้นก่อนหรือว่ายังไง
คลินิกไหนดังอยากจะแบบโปรโมทนะ
ติดต่อมาเลยอย่างนี้ก็ถือว่าถ้ามาช่วยเขาได้

โอ้โห ดูวิธีคือมันไม่มีความสมมาตรไม่เท่ากันเลยคุณแม่

เหมือนเอาแบบว่ากดดินสอแล้วใช่
คือตอนนี้คือด้วยความเป็นเทรนด์ของผู้หญิงเนี่ย
จะชอบทำหัวคิ้วหนาไงใช่ใช่
เพราะแล้วค่อยลากให้จิ้วใช่ไหม
หางต้องลากจิ้วนิดนึง อันนี้หัวท้ายเท่ากันเลยคุณ
อันนี้ไม่หัวท้ายเท่าพี่ หางยึกยืออย่างนี้ด้วย หัวตัดเลย
คือผมว่าคนศักดิ์เนี่ยอาจจะไป นางชอบดูการ์ตูนเรื่องชินจังอะไม่ไหว สงสาร
ไม่ดูรูปใหม่อีกทีไม่เหมือนพี่
มันยิกยิกยิกยิกยิก ขอดูรูปอีกทีได้ไหมคะ
ดูขอดูรูปหน่อย หัวคิ้วเข้มจริงแต่ว่าหางไม่ใช่
ดูรูปมาเนี่ยดูดิ แล้วมีย้อยด้วยนะ เนี่ยดูดิมัน
มีย้อยลำตัดออกมาหน่อยด้วยนะ เห็นไหมล่ะ สักเกินแบบตกท้องช้าง ยาวย้อยลำตัดนี่นี่ มันสักเกินออกมา ตัดขอบด้วยมีตัดขอบเป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวนะอันนี้
หางไม่แหลมนี่ว่าเหมือนโทรศัพท์มือถือมาก พี่เหมียวอันนี้ยังไม่ลอก ยังไม่ลอก ใช่ คือหนูอยากรู้คุณป้าเขารู้ตัวตอนไหน อ๋อ ยังไม่ลอก
ว่ามันไม่ดีอะค่ะอยากรู้ว่าเขารู้ตัวตอนไหนว่ามันไม่โอเคอะเดี๋ยวนะ
ค่ะ ยี่สิบห้าแต่สามนี่มันลอกแล้วเหรอเนี่ยอย่าบอกว่าถ้าลอกแล้วเป็นอย่างนี้งาน เข้าเลยนะ มีสิทธิ์ลอกหมดแล้ว โอ้ถ้าลอกแล้วแย่เลยนะ ถ้า ยี่สิบห้าแล้ววันนี้เข้ามาเจอวันที่สามก็ลอกแล้ว ลอกแล้ว
ไม่คือมันต้องอาจจะต้องให้ใครช่วยแล้วล่ะ
ตอนนี้คนที่ดูรายการข่าวใส่ไข่อยู่นะครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแบบเออหมอ
ศัลยกรรมหรือว่ามีคลินิกที่อยากจะโปรโมท

ให้ทำแค่คิ้วไม่จำเป็นถึงต้องตัดกรามป้าเขา

เอาแค่คิ้วนี่พูดเรื่องจริงติดต่อมาหน่อย

ได้คิ้วแบบนี้สวยไปอีกแบบนะคะแต่ไม่อยากได้

มันเข้มมากเลยอะไม่รู้จะเอายังไงปัดด้วยค่ะเนี่ย

คือที่เราพูดอยู่ต้องบอกก่อนนะเราไม่ได้มาซ้ำเติม

ใครก็ตามแต่ที่สามารถช่วยได้คุณหมอหรือว่าคลินิกที่ไหนนะฮะ
อยากจะช่วยติดต่อมาในรายการหรือเดี๋ยวจะเชิญมาแล้วก็มาคุยในรายการเลยว่าจะช่วยยังไงบ้าง

มันไม่น่าจะมีที่ไหนทำได้นะเอาจริง

ตั้งแต่เข้าวงการเข้าวงการใหม่

ที่น้ำยาหรืออะไรวิวัฒนาการ
มันเขียว ใหม่ สามมิติสี่มิตินะ

แต่อย่างเมื่อกี้ไม่ได้ นะไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนเอาสีทาบ้านมาทำใจร้ายมากนะคนทำ
จีวอนพันล้อบ้าง เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะครับ โอ้อันนี้ก็ไปอีก
จีวรพันล้อนะฮะหลวงพ่อเนี่ยล่วงเลย
รถล้มด้วยนะฮะคนขี่ก็เจ็บนะเขาบอกอย่างนี้
เมื่อเวลาประมาณสัก สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาของวันที่ สิบ พฤษภา
นี่ดูนี่นะฮะหลวงพ่อหัวแตกนะไม่เหนียวจริงนะฮะ
ร้อยตำรวจโทยิงกมลชนกตันเอี่ยมนะฮะรองสวัสดิ์สอบสวนสพเมืองชนบุรี
ได้มีการรับแจ้งนะครับว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำบนสะพานข้ามมอเตอร์เวย์
ต่างระดับเขาดินนะฮะอยู่ที่ชนบุรีเนี่ยแหละฮะก็เลยมีการไปตรวจสอบนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นพระสงฆ์นะฮะนั่นก็คือพระบุญเลี้ยงอายุหกสิบปี
ปฏิบัติธรรมอยู่ในสำนักสงฆ์สันติธรรมนะฮะอยู่ที่ตำบลสำนักบกนะครับ
ที่อำเภอเมืองชนบุรีแล้วก็ยังมีนายสรายุทธ์แก้วประเสริฐอายุสี่สิบสามปีนะครับ
เป็นคนขี่จักรยานยนต์กู้ภัยเนี่ย ต้องทำการประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนนำส่งตัวนะฮะต่อไปที่โรงพยาบาลชนบุรี ในบริเวณใกล้กันเนี่ยนะครับ
ที่สำคัญมีผ้าจีวรของพระเนี่ยพันอยู่ที่ล้อหลัง ไหลซับไหลซ้อน
เนี่ยเห็นไหมฮะ ก็เลยมีการสอบถามพระนะฮะผู้ได้รับบาดเจ็บ
ท่านก็เลยเล่านะบอกว่าไปซื้อของบริเวณถนนสายเลี่ยงเมืองชนบุรีนี่แหละ
เสร็จแล้วอัตมาก็กำลังจะกลับสำนักสงฆ์พอมาถึงจุดดังกล่าวเนี่ยไม่ทันระวัง
ทำให้จีวรอัตมาเองที่มีความยาวบวกอารมณ์ก็พัดแรงเหลือเกินนะฮะ
ก็เลยเข้าไปพันอยู่ที่ล้อจักรยานยนต์ อาตมาก็พยายามดึงนะดึงแล้วดึงอีกดึงแล้วสิ
ไม่ไหวนะฮะดึงจนตัวเองเนี่ยตกจากรถลงมา
มอเตอร์ไซค์ก็เลยล้มลงกลายเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นทันที
อันนี้เขาเรียกว่าพระร่วง ควายคนละร่วงแต่ไม่ใช่หลังรางปืน
เป็นพระร่วงหลังถูปูน
อันนี้ล่วงจากมอเตอร์ไซค์ ค่ะ อันนี้ของแท้นะครับ

แรงมากเลยนะจีวอนขาดขนาดนี้เลย
หลังถลอกนะฮะไม่ใช่หลังลางปืนนะอันนี้นะ ศีรษะด้วย

มีพระร่วงหลังรังปืนพระร่วงหลังลาย
จาก แต่เนี้ยไม่ใช่

อันนี้เหนียวที่ไหนแล้วหัวเหอแตกซะขนาดนั้น หลวงพ่อ อันตราย

ใช่ค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญมารายการค่ะ อ้าวทำไมมาก็ไม่บอก นี่ ชวนแฟน อะไร

อากาศร้อนไงอากาศร้อนอากาศร้อน อากาศเมืองไทยเนี่ยร้อนนะร้อนร้อน
มากนะแล้วยังไง ใช่ดิก็เดี๋ยวนี้ทุกบ้าน

จริงต้องบอกว่าจริงจะซื้อทั้งที
ก็ต้องเลือกที่มันเย็นเร็วทนทาน
แล้วก็แน่นอนต้องประหยัดไฟด้วยนะคะ
ทำให้แอร์เย็นแรงเย็นเร็วทันที
รวมถึงช่วยประหยัดไฟได้มากกว่านะครับ
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะทั้งระบบเลยทีเดียว
แล้วก็ยังกล้ารับประกันนะครับทุกชิ้นส่วน
กี่ปีรู้ไหม ห้าปี ใครจะกล้าประกัน ห้า ปีอะ หายากนะ ห้า ปีเนี่ย เท่าไหร่ เหรอเหรอเหรอ ค่ะ
แถมช่วงนี้นะคะโปรโมชั่นแบบเลิศที่สุดเลยค่ะ พิเศษสุดๆ แถมไปเลยค่ะ
เดี๋ยวจะเห็นบนโต๊ะ นี่ ค่ะ สองตัวนี้เลยนะคะ เล่ามาอันไหนได้อะไร
พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เอออันนี้อันนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ อย่างงงงวยค่ะ ถ้าเกิดซื้อมิซูบิชิ ไม่งงไม่ง
คุณเนี่ยแหละตอนนี้
ของจริงนะคะ พี่โอต้องไม่เคยเหยียบตัวนะคะ ถ้าเคยเหยียบตัวคือของปลอม บ้า
แจกหลายตัวเนาะมีแบบตั้งแต่แบบว่าลำโพงอันเล็กไปเลยจนถึงแบบว่าขนาดใหญ่

โปรโมชั่นนี้จะหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
หรือว่าจะโทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง
แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ด้วยนะคะ เป็น มหาจักรแอร์เซอร์วิสนั่นเอง มหา
นี่คืออังคาร คือน้อง อังคารจิ ไม่มีไม่มีใครสงสัยค่ะว่าว่า ไม่ใช่

นะฮะอันนี้ถือว่าดีนะเพราะว่าเขารับประกันห้าปีด้วยนะฮะ

เออลองลอง มีหูกางเกงหรือเปล่าอะ จริงก็เหน็บหูกางเกงไว้อย่างเงี้ยแล้วก็คุณก็ลากไปเรื่อยๆอะ จับหูกางเกงแหมคุณก็เนี่ยคุณก็เหน็บไว้อย่างงี้ เอออย่างเงี้ยแล้วคุณก็เดินเปิดเพลงไปเรื่อยๆนะเมื่อกี้ตกใจหมดพี่เมย์มาจับเลยหนู ฉันเอา standee มาริโอกลับบ้าน อยากได้อันเนี้ยถ้าเกิดไป ไอ้โทรศัพท์รุ่นของผมไม่มีรูเสียบ
แล้วอะมันก็ใช้เป็น พี่บลูทูธเลยมันต่อ
บลูทูธได้ค่ะเดี๋ยวนี้ ไหนไหนไหน เอาคุณสิของคุณสิ คุณลิงบลูทูธไปเลยค่ะ คุณลิงค่ะ คุณลิงบลูทูธกับเครื่องโทรศัพท์ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ดูพี่มาริโอหน่อยค่ะพี่มาริโอหน่อยพี่มาริโอเริ่มเล่นหูเล่นตากับหนู
นะคะเนี่ย ก็เธอบอกเองถ้าขยับไปก็ไม่ใช่ ได้แต่ ส่งฉันเปิดเผยอะไรที่ เสียบได้ไหมของคุณเสียบได้ไหม นี่นี่นี่น้องทำให้
จะเปิด ไม่มีจะเปิด มันพูดอยู่คนเดียว ตอนตอนนี้จันจิคบกันอยู่หรือเปล่าคะไม่ตอบคุณแม่ พี่โอปากแข็งมาก พูดอยู่คนเดียว เปิดนี่อยู่ ฉันกำลังจะ เจ บี แอล อยู่ อะคุณแม่เดี๋ยวไปเปิด

เดี๋ยวเบรกหน้าหนูเปิดเลย มายัง เพลงอะไร มายังมายัง มาละมาละเออ

พี่วัลโอ้วเริ่มเล่นหูเล่นตากับหนูนะค้ะ
ออกรถป้ายแดงนะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นรถอะไรนะเบลเล่นะใช่ไหม อ๋อเฟอร์รารี่เหรอ เฟอร์รารี่ เปล่าเดี๋ยวดูอะไร แน่นอน

ความแรงนะฮะในการออกอีเวนต์ของพี่โป๊

ว่าหนุ่มโป๊ปเนี่ยสาวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศหลงไหลกัน
ทุกรุ่นเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็วิ่งออกงานแทบไม่ได้หยุดพัก

ทรัพย์อย่าง อย่าให้พูดล่าสุดเนี่ยนะคะหนุ่มโป๊ป ต่อเนื่อง

เดี๋ยวดูเขาแต่งตัวนะฮะธรรมดาธรรมดาแต่ว่าไปถอยเฟอรารี่ป้ายแดง

ดูใส่เกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบอย่างนี้เลย
แม้ว่ารถยี่ห้อนี้จะมีราคาสูงแต่ถือว่าเป็นการให้รางวัลตัวเอง

ที่ทำงานหนักมาตลอดของมันต้องใช้นะคะคุณคะ
อย่างเป็นผู้ชายก็ต้องคู่กับรถแรงสวยอย่างนี้แหละใช่ป่ะล่ะ
แต่ที่คนอยากรู้คือว่าใครจะได้นั่งคู่

คือแต่ว่าผมว่าโป๊ปเขามีคนน่ารักอย่างตรงไหนรู้ป่ะ

คือก่อนหน้านี้ผมจำได้ผมเจอเขาที่บ้านของพี่หน่องอรุโนชา

ผมก็ถามโป๊ว่าดีไหมใช้ดีไหม
ทำไมโป๊ปถึงแบบไม่ซื้อแบบเก้าหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้
พี่ก็ถามผมก็ถามเขาดูนะฮะ

เอ่อผมซื้อตามกำลังของผมครับ

เลยว่าผู้ชายเด็กผู้ชายทุกคน
มีความฝันที่จะชอบรถสปอร์ตรถอะไรอย่างนี้

แต่ผมมองว่าถ้าชีวิตเราชีวิตหนึ่ง
มันมีโอกาสที่จะได้ซื้อ
อย่างคุณโป๊ก็เป็นหนึ่งในคนที่มีโอกาสได้ซื้อ

คำนั้นมันยังอยู่ในหูผมเลยว่า
ผมซื้อตามกำลังที่ผมพอจะซื้อได้
แสดงว่าวันนี้เขามีกำลังที่เขาจะซื้อคันนี้ได้

ความรู้วิทยาทานครับราคาเท่าไหร่คะรถคันนี้ประมาณ โอ้อันนี้ผม อันนี้รุ่นอะไร

จริงพอชเยอรมันเป็นภาษาเยอร

แพงกว่าเยอะหนูว่าแพงกว่าเยอะ

ไปวิ่งงานไงขึ้นทางด่วนก็ขับได้หกสิบกิโลเมตร

แหละหกสิบ หกสิบคือวิ่งไม่เกิน ค่ะ ค่ะ ก็ขับ ชมวิวไป ก็เหมือนผู้หญิงอะซื้อซื้อเครื่องสำอางแพงเท่าไหร่ก็ซื้อกระเป๋าเท่าไหร่ก็ซื้อผู้ชายก็ทำไมเขาซื้อรถแพงเพราะว่าเขาชอบ ซื้อกระเป๋า แต่ก็ต้องต้องยอมรับว่าเขาทำงานเก่ง
พุ่ยบางคนมีกี่อย่างนะคุณหนุ่มรองเท้ากล้องรองเท้านาฬิการถปืนนาฬิกามอเตอร์ไซส์กล้องถ่ายรูป

ตุ๊กตามีแฟบิกใช่ไหม ใช่ตุ๊กตาหมี
อันนั้นเป็นคุณโป๊ปถูกไหมคะจากบุเภสันนิวาส
คนนี้หลังจากบุเภสันนิวาสไปก็เรียกว่ามีงานติดตามบอกว่าอย่างต่อเนื่องเลย
ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงสุดฮอตอีกคนหนึ่งของวงการเลยนะคะ ติดกันสี่เรื่องแล้วนะ
เรียกว่าแบบอบอุ่นประทับใจกันไปเลย
ล่าสุด เก้า พฤษภาคมนะคะ คุณก๊อตจิรายุก็เปิดใจว่า
อยากทำบางสิ่งเพื่อคนที่ชื่นชอบเรา
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จัดนะคะเคยจัดเมื่อสามปีที่แล้ว
ปีนี้จัดก็มีแฟนคลับประมาณสองร้อยกว่าคน

อาจจะเพราะว่าเป็นแฟนจากละครทั้งสามเรื่องของเขา
บุเภสันนิวาสคมแฝกแล้วก็หนึ่งด้าวฟ้าเดียวด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็เตรียมงานแล้วก็ทำของที่ระลึกให้กับแฟนด้วยตัวของเขาเองด้วย
ทุกอย่างที่ให้ก็มีความหมายหมดนะคะ
ทีมงานที่ช่วยก็คือคุณแม่บรรยากาศก็ดีมากนะทีมงานของเขา
สนุกเหมือนเป็นละครเวทีเล็กของเราค่ะ
หลังจากนี้ก็มีแพลนจัดอีกนะคะแล้วก็จะต้องเด็ดกว่าเดิมด้วย
ไม่อยากขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วจากไปแต่อยากจะใกล้ชิดกับแฟนด้วย
เพราะว่าตอนนี้ตัวเองก็เป็นแฟนคลับคนอื่นเหมือนกัน

ใช่ พี่ก๊อตนี่เป็นคนที่ยิ้มแล้วแบบ หมายถึงว่าทรงตาตาเขาจะมีความรู้สึกเยอะ

ที่เขาเล่นเขาเล่นสีหน้าสีตาแบบเก่งมาก
คือแป๊บเขาตาบางทีก็หวานบางทีก็แบบดุอะไรอย่างนี้
เห็นเลยว่าโอ้โหเล่นแบบฝรั่งเลย

เออเหมือนพี่ดุ๊กพานุเดชอะไรอย่าง

มีเคยมีคนพูดอย่างนี้กับหนู ยอมเลย

เหล่าแอดเวนเจอร์ประกาศช่วยเหลือหน่อยเถอะ

ถึงว่าชุดที่ใส่ในการถ่ายทำ

เป็นชุดเกราะนะฮะไอรอนแมนเนี่ยนะฮะที่โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์นะครับ
เขาเคยใส่นะฮะสำหรับถ่ายทำหนัง
เป็นภาคแรกพี่เมียวปี สองพัน
หายไปจากสถานที่เก็บรักษาในลอสแองเจลิสนะครับ
โดยแหล่งข่าวได้มีการแจ้งนะครับบอกว่าเป็นรุ่นคลาสสิก

เท่าไหร่คะ สามแสนสอง
หมื่นเหรียญหรือตกเป็นเงินไทยก็สิบล้านบาท
เก็บไว้ที่ไหนมันต้องมีกล้องวงจรปิดสิในโรงถ่ายใช่ไหม
เขาบอกครั้งนี้เนี่ยข่าวไม่ได้รับรายงานระบุว่าชุดดังกล่าวเป็นรุ่นใดนะ
ซึ่งโทนี่สตาร์คนะครับใช้ในการถ่ายหนังภาคแรกนะฮะ
ที่เขาฉายไปปี สองพันแปด แล้วก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นด้วยนะ
ก็ตามข้อมูลนะฮะชุดดังกล่าวนั้นถูกเก็บรักษาเอาไว้
จึงไม่น่าที่จะมีใครทราบมากนักว่ามีอุปกรณ์สำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยเก็บอยู่ที่นั่น
แล้วก็ราคาเนี่ยแพงสุดๆนะครับ คนส่วนใหญ่ไม่ทราบด้วยซ้ำนะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีของจากฮอลลีวูดเนี่ย เอาไปเก็บรักษาไว้ มาเก็บเอาไว้
เขาบอกโดยชุดนี้น่าจะหายไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่แล้ว

แต่เรื่องมันแดงขึ้นมาเมื่อพนักงานได้เข้าไปตรวจเช็คของ
จนกระทั่งมีการแจ้งให้กับทางที่ตำรวจทราบนะครับเมื่อวันอังคารที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งตำรวจเองก็งงเลยนะงงแก๊กเลยนะ
นี่อะไรนะฮะยังไม่ได้ซื้ออ๋อยังไม่ได้ซื้อไปดูเฉยนะขอบคุณค่ะคุณไอนุ่น
ผมก็ได้ยินมาว่าคุณโป๊ไปดูหลายยี่ห้อมีเบนเร่ด้วย
อืมเพราะเมื่อกี้ตอนแรกที่บอกว่าซื้อเบลเล่หรือเปล่า ได้ยินมามีเบลเล่ด้วยนะ
เบลเล่กับเฟอรารี่คนละเรื่องเลยนะคนละอารมณ์เลย แต่ว่าราคาก็พอกันนะ
แต่ว่าก็เป็นรางวัลชีวิตเขาน่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเขาจะซื้อถูกไหมฮะ
โอเคมาเรื่องนี้ต่อนะ ฮะตอนนี้ ตำรวจนะก็เชื่อว่านี่ไม่ใช่การขโมยตามปกติ ต่อต่อ ต่อต่อ
แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานหรือเบาะแสอะไรนะครับทั้งนี้มีรายงานนะครับว่า
มีคนเนี่ยอยากจะขโมยอยู่หลายครั้งมากอุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆ
มูลค่าสูงเหลือเกิน ขโมยแล้วเอาไปเก็บไว้เพราะเอามาเอาเอามาอวดใครก็ไม่ได้
ผมจะบอกให้นะ ผมจะบอกให้นะ อย่าว่าแต่แบบชุดของไอรอนแมนนี่เลยนะ ทานอสหรือเปล่าฮะ
แค่ลำพังเนี่ยชุดที่แบบว่าเจมส์บอลเคยใช้ในนาฬิกาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
มูลค่าเขาแบบโอ้โหแบบเขาถือว่าเป็นการใช้ในการแสดงภาพยนตร์มาแล้ว เป็นประวัติศาสตร์ของเขา คือการ ซื้อหรือประมูลยังเข้าใจไง
แต่ขโมยเนี่ยคุณจะไปอวดใครแอบไว้ในห้องใต้ดินแล้วก็คอยแอบดู ไม่เขาจะ happy ของเขาไงพี่
หรือเขามีตลาด บางทีเขาขายตลาดมืดคุณแม่บางคนเศรษฐีบางคน คนซื้อไปก็ต้องแอบดูอยู่เหมือนกัน
อย่างภาพวาดแพงเขาก็ซื้อเก็บไว้ไม่โชว์ ซื้อเก็บไว้ที่บ้านอย่างนี้หรอ
ความภูมิใจไงหนูว่า ภูมิใจที่ขโมยของมาบ้าบ้าบอ
เหล่าวายร้ายว่าจะใส่สู้กับไอรอนแมนในภาคหน้าไง จริงๆ ฮะจะไปเล่นกันเองอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าฉันว่านางแอนจี้นั่นแหละที่เป็นคนขโมย
ทางแอดเวนเจอร์เขาก็เลยบอกว่าช่วยหน่อยหาให้หน่อย ใครจะหาเออ
ตามหาให้หน่อยชุดหาย ตั้งรางวัล
นะช่วงหน้าเราโอตะผิดหวังบอกแค้นน้องน้องแคน
คน บอกเอารูปโยนเผาไฟเลยนะ
ใจร้าย เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
อ่านทุกๆสปอต เลยไหมคะเสียงแบบว่าเร้าใจมาก
ตอนเช้าอยู่ตลอดข่าวเช้านี้ อยากรู้เวลาคุยกับเมียคุยกัน

คุณชนะ อ่านอย่างนี้อ่านอย่างนี้น้องชอบอ่านอย่างนี้อ่านอย่างนี้ บี เอ็น เค สี่สิบ

หรือต้องบอก forty-eight forty-eight. forty-eight
สาวน้อยรักโลกคนนี้มีรูปหลุดคู่กับชายหนุ่ม
และยังมีการเปิดเผยว่าแคนเปิดไอจีลับ
ทั้งที่เป็นการผิดกฎ ของ การเป็นไอดอลมาเลยอ้าว
จนทำให้เกิดการสั่งพักงานแคนเป็นเวลาหนึ่งเดือน

เนี่ยนะฮะก็ได้มีการออกมายอมรับผิดนะกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะล่าสุดนะครับได้มีแฟนคลับบางส่วน
โกรธแค้นกับเรื่องดังกล่าวนะ
โชว์คลิปเอารูปโฟโต้เซ็ตนะฮะ
เซตที่เก้าจำนวนสองใบของแคนเนี่ย
เตาแก๊สแล้วก็จุดไฟเผาให้มอดไหม้ไปเลยนะฮะ

พร้อมระบุข้อความด้วยนะครับว่า
เหมือนกับเป็นคนแบบสำหรับคนโกหกอะไรอย่างนี้

และเคยมีการประมูลไปถึงเท่าไหร่รู้ไหม
ให้ทายอะ ทายมา อ่า รูปล้อมลายเซ็น ห้าหมื่น รูปเหรอ หนึ่ง
เท่าไหร่ หนึ่งแสนสามหมื่น หนึ่งแสน
มีเขียนอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน I always beside you ที่ห้าหมื่น เขาเปิดรับสมัครอยู่คุณแม่ไปเถอะเป็นรุ่น
องรุ่นสามไป เขาแทงแค่คนเดียวไหม คุกกี้เสียงทายของพี่ทำเข้าตูได้ไหมเข้าตูเสียงทาย คือมันเป็นรูปที่เหมือนกับเขา ใช่เป็นรูปพิเศษเลย คือเขาห้ามไปถ่ายรูป

เนี่ย เขาจะมีคนมาบอกเลยว่า ห้ามถ่ายรูปเอ่อร่วมกันแบบสองต่อสองหรือเนี้ยหรือผมไปถ่ายกับน้องสองคนเนี่ยนะ ถ่ายอย่างเงี้ยตกซ้ายขวาเนี่ยเออรูปนี้เราเก็บไว้ดูกันเล่นๆนะพี่เนาะ เขาจะบอกเลย เขาจะบอกเลย ไม่ได้ เออ ของญี่ปุ่นด้วย ทุกทีพี่หนุ่มถ่ายกับน้องๆเป็นสิบเป็นยี่สิบสามสิบคนเลือกเลยเนาะ อันนั้นยังได้เลยนี่สองคนไม่ได้นะ ใช่

อะไรของเขาอะเนาะ ใช่ บี เอ็น เค นี่มาจากเอ่ออะไรนะ แบง บาง Bangkok อะไรสักอย่างเดี๋ยวก่อน เคยเคยเคยท่องได้แล้วลืม ส่วน สี่สิบแปด เนี่ย สี่สิบแปด นี่คือเป็นใครนะ จำนวนคนไงจำนวนวงไง สี่สิบแปด เนี่ยเหรอ เพราะเขามีเขาแบ่งเวลาเป็นเซต ชื่อเจ้าของ อุ้ยคนนี้พี่โดมรู้ ส่วนมากเนี่ยแฟนคลับโอตะจะหน้าตาคล้ายแบบนี้ ของบริษัท ใช่ ใช่ เอาเหรอ จะมี สี่สิบแปด คนไม่ใช่เหรอ แต่ผม แต่ผมโกรธมากวันนั้นผมไป ชอบใคร
ถามกับมดดำ ผมไปถามกับมดดำมาว่าน้องๆ บี เอ็น เค แปลว่าอะไร สี่สิบแปด เขาก็บอกมา เขาก็ตอบกลับมาบอกว่า บี เอ็น เค ก็เนี่ยกรุงเทพค่ะเอ่อส่วน สี่สิบแปดมดดำตอบไงอายุมึงไงหนุ่ม ชอบเนยชอบเนย นี่แหละ เนี่ยแฟน แฟนคลับ บี เอ็น เค จะหน้าคล้ายๆแบบเนี้ย ที่ตามกรีดๆ อันนี้รักกันนะ เอออันนี้นี่นี่ไปดูชุดของชมพู่กันนะฮะ ก็ชมพู่อารยาก็ปล่อยลุคปัง ๆ เป็นออเดิร์ฟให้ฮือฮา

มีอีกใช่ไหมคะแอนจี้คืนนี้ต่อจากชุดแดง จะเดินพรมแดงอีกครั้งหนึ่ง มีอีก ก็มีชุดที่สอง ก็ดีใจกับคุณตู่ภพธรแล้วก็คุณนุชนุชนันด้วยนะคะ

ตอนนี้อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูยังอยู่ในตู้อบนะ
เดี๋ยวรอดูรูปน่ารักจากทั้งคู่ได้นะคะ
ละครับวันนี้เวลาหมดแล้วเนอะไปก่อนนะครับ

สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป